เรื่องนี้กันหน่อยดิฉันอ่านข่าวมาก็เพิ่งเคยเจอเหตุการณ์นี้ค่ะ

มีคนไปร้องเรียนค่ะว่าเขาได้รับความเดือดร้อนจากร้านขายข้าวมันไก่ร้านนี้ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องทำไม่สะอาดหรืออะไรนะคะ
เขาเดือดร้อนจากเสียงสับไก่ค่ะ
ก็สับอยู่แค่นี้อะเนาะ เนี่ย
มันได้แค่นี้มันดังอยู่แค่นี้จะให้ดังอีกแค่ไหนอะ

ยังเนี่ยมันก็ดังอยู่แค่นี้เสียงรถมันดังกว่าไหม

ใช่ค่ะใช่ค่ะเนี่ยโดนร้องเรียนแล้วว่าหนูสับใส่เสียงดังเนี่ย
เนี่ยค่ะไม่ต้องสับเยอะเดี๋ยวชิ้นเล็กค่ะ

ไม่ต้องตบคือดังไม่ดังไม่รู้แต่ร้านนี้ไม่ตบไก่อะ

เดี๋ยวคุณพระราพร ข้าวมันไก่ถ้าไม่เลาะออกแล้วแล้วหั่นแบบนั้นอะ
หรือว่าสับแบบนี้แล้วเขาจะทำยังไงให้ลูกค้า
ก็ต้องสับแล้วเขาก็สับให้ดูว่ามันดังประมาณนี้
แต่คุณธิดาเนี่ยนะคะแม่ค้าข้าวมันไก่บอกว่า
เธอโดนร้องเรียนนะคะเธอเนี่ยมาขายแทนพี่มาปีนึงแล้ว

มีผู้ชายคนนึงมาแสดงความไม่พอใจเรื่องที่ว่า

บอกว่าเนี่ยลูกค้าจอดรถแบบนี้มันทำให้การจราจรติดขัด
จอดกินข้าวมันไก่ไปร้องที่เทศบาลบ่อพลอย
ก็คุยไกล่เกลี่ยกันแล้วก็คิดว่าปัญหาเรื่องนี้จะจบไป
ล่าสุดร้องอีกบอกที่ร้านสับไก่เสียงดังเดือดร้อน
เธอเลยบอกจะเอาอะไรเนี่ยต้องการอะไรจากร้านข้าวมันไก่ของเธอ
นี่ค่ะรองนายกเทศบาลตะบนบ่อพลอยบอกว่า
มอบหมายให้กองสาธารณสุขไปตรวจสอบ
นี่กองสาธารณสุขต้องลงเลยนะคะ
ไปตรวจสอบการสับไก่ค่ะ สาธารณสุขก็ไปฟังบอก
ร้านเขาไม่ได้สับส่งเสียงดังมากมาย
ชาวบ้านรอบก็ต้องตอบคำถามค่ะบอกว่า
เสียงสับไก่เนี่ยไม่ได้สร้างความเดือดร้อนรำคาญ
เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกเดี๋ยวเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
มาพูดคุยกันค่ะมานั่งคุยกันค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามผู้ร้องเรียนนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าการจราจรหน้าร้านนี้
มีการตั้งกลวยทำให้รถผ่านไปผ่านมาเดือดร้อน
ก็อยากจะขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
ให้เคลียร์เรื่องนี้ให้หน่อยค่ะ